ไปดูเหตุนี้ดีกว่าขวัญเอามาเตือนภัยนะคะให้สำหรับผู้สูงอายุที่อยู่บ้านตามลำพัง
แล้วก็ลูกหลานด้วยคอยเตือนคุณพ่อคุณแม่เรา เพราะตอนนี้เขามีการแชร์เรื่องราวนี้กันว่ามันมีกลุ่มโจร
มากันเขาใช้คำว่าโจรสาวอ้วนผอมวัยกลางคนเขาทำทีแบบไหน
คุณผู้ชมนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดคือขี่มอเตอร์ไซค์กันมาแบบนี้
แล้วทีนี้ เพจ Facebook ของข่าวชัยภูมิเขาออกมาเตือนว่าถ้าใครที่มีผู้สูงอายุอยู่บ้านตามลำพังให้ระวัง
เพราะสองสาวนี้เป็นมิจฉาชีพมาในรูปแบบมาขอทำทีซื้อสินค้าการเกษตรอาหารการกิน
พอเหยื่อหลงเชื่อจะเข้าไปเอาจังหวะเผลอนี่แหละค่ะชิงทรัพย์สินมีค่าแล้วก็เงินทองแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ล่าสุดเกิดขึ้นกับยายทุมมาเสนชัยอายุ แปดสิบ ปีค่ะ อยู่ที่ตำบลส้มป่อยอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมายายเล่าให้เราฟังแบบนี้ว่า
สาวสองคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะคันสีขาวจอดหน้าบ้าน
ทำทีจะมารับซื้อสินค้าการเกษตรแล้วก็อยากจะมาซื้อเรื่องอาหารการกิน
พฤติการคือแอบเข้ามาพยายามตีสนิทพอจังหวะเผลอเนี่ย
ยายบอกว่ายายเนี่ยหันไปทำกับข้าวแล้วเขาก็ฉกเอากระเป๋า
ซึ่งในกระเป๋าถือเนี่ยมันมีสร้อยคอทองคำมีเงินสดด้วย
มีเงินที่หายไปยายบอกว่าตอนแรกเอะใจแล้วแหละ
ทำไมสองคนนี้ทำท่าทีรีบร้อนแล้วออกไปปรากฏไปตรวจดูมันมีของหายไป
เงินสดห้าหมื่นบาทสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
แล้วก็หนักสองบาทด้วยนะคะหนึ่งเส้นมีพระเลี่ยมทอง
ยายบอกเกะสะสมมาทั้งชีวิตคนร้ายขโมยเอาไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็ได้แต่เรียกเรียกชาวบ้านนี่แหละค่ะก็โวยวายขอความช่วยเหลือให้มาช่วย
ล่าสุดไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.จตุรัสค่ะ
อื่นอีกเด้อจังได๋อะ โอ้ยจะไปหาเฮ็ดกับผู้อื่นอีกเด้อเฮ็ดแต่ทอเฮ็ดแล้วนี่ให้เจ้าหน้าที่สาธุให้เพิ่นจับได้ไวๆจะไปจะให้มันได้ไปหาเฮ็ดผู้อื่นอีกสงสารคือกันไปเฮ็ดไผก็สงสารเนี่ยผู้เฒ่าเนาะ เอาคุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าติดตามค้นหาแล้ว
คาดว่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะรู้เส้นทางในการหลบหนีอย่างดี
แล้วให้ระวังเพราะตอนนี้ในพื้นที่โดนกันหลายบ้านแล้วค่ะ